หลังจากที่ประหลัดกระทรวงการคลังประกาศแนวคิดเห็บสยามโมเดลขึ้นมานะครับ
ก็ได้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
แต่ว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีสั่งยกเลิกใช้แนวคิดนี้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วนะครับ
ขณะที่ปลัดกระทรวงการคลังเจ้าของแนวคิดก็น้อมรับคำสั่งนี้ครับ
โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าเนื่องจากไม่สามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมด
เพราะว่าการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ขณะเดียวกันที่ใช้คำพูดว่าโมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่เกาะเศรษฐกิจประเทศใหญ่
แล้วดูดเลือดจนอ้วนไม่เป็นศัตรูกับใคร
คำพูดเหล่านี้ถือว่าเป็นคำพูดที่เกินไป
ขณะที่นายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลัง
ผู้คิดโมเดลเห็บสยามก็บอกกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นนะครับว่า
พร้อมที่จะยกเลิกแนวคิดนี้หากนายกรัฐมนตรีเห็นว่าไม่เหมาะสม
แต่ว่าก่อนหน้านี้นายสมชัยเคยชี้แจงนะครับ

เพราะมองว่าหากเศรษฐกิจไทยจะโตได้
ต้องไปเป็นพันธมิตรกับประเทศที่กำลังเติบโต
และที่ใช้คำนี้เป็นการหยิบยกมาพูด
เพื่อให้เกิดความสนุกสนานรื่นเริง
เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ชัดเจน
ไม่ได้มีเจตนาดูหมินประเทศ
รัฐบาลในอดีตเคยตั้งนโยบาย
จะให้ไทยเป็นเสือตัวที่ ห้า ในเอเชีย

เพราะว่าเป็นการมองคนละมุมกันนะครับ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ

จะไม่เติบโตแบบเห็บสยามโมเดล
แต่จะโตแบบเสือซุ่ม คือรอจังหวะทะยานออก โอ้ยเราไม่ใช่เห็บอะ เราเป็นเราเป็นเสือเสือซุ่มไง เสือที่รอจังหวะว่าเมื่อไหร่ที่ เราพร้อม เราก็จะทะยานออกไป โลกยังไม่ดี แล้วก็ อะไรนะเหลาคิ้วเล็บ พอเราพร้อมโลก
มันดีแล้วก็กระโดดเลย ใช่ไหมครับแต่เราต้องกระโดดแบบมีฐานอะมียุทธศาสตร์อะมีของดีอะ
นายสมคิตกล่าวว่าแม้ไทยจะเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจโลก
แต่ว่าการวางยุทธศาสตร์เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้ไทยใช้ประโยชน์
และพึ่งพาเศรษฐกิจโลกได้ โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนครับ